เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนอกจากเราลุ้นกันที่สภาแล้วใช่ไหมฮะ
โหวตนายกเนี่ยที่วัดบางคลานเองก็ลุ้น
มีเหตุการณ์ปะทะกันไง
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านที่ต่อต้านเจ้าอาวาสวัดบางคลานะฮะ
หลังจากชาวบ้านเขายืนกรานเลยว่าไม่ยอมให้เจ้าอาวาสเข้าไปภายในวัด
ภาพเหตุการณ์เมื่อ สิบสาม กรกฎาคม

ดูเดือดฮะมีคว่างปลาสิ่งของเจ้าที่หมอบต่ำแบบนี้
คือเจ้าหน้าที่เองยังเอาไม่ไหวยังไม่อยู่เลยค่ะ
ชาวบ้านเองเขาบอกว่าเขาต้องการรักษาทรัพย์สินของวัดแล้วก็มีการปะทะกัน
ยิงหนังสติ๊กใส่กันมีการฉีดน้ำ
คว่างปลาข้าวของวันนี้ครับพี่ตินักข่าวของเราลงพื้นที่
ขอไปดูหน่อยซิความคืบหน้าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไปขอดูทรัพย์สินภายในกุฏิไม้
ซึ่งเห็นว่ามีทั้งงาช้างพระพุทธรูปโบราณนะครับ
แต่เข้าไปไม่ได้ประตูปิดแบบนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม
ปิดประตูลงกรอนเอาไว้มีเพียงภาพถ่ายที่ชาวบ้านส่งมาให้ดูก็เท่านั้นเอง
ชาวบ้านอ้างว่ากุญแจของกุฏิเนี่ยอยู่กับเจ้าอาวาสวัด
ภาพที่ชาวบ้านส่งมาให้ดูเป็นแบบนี้ งาช้าง โบราณแล้วก็พระพุทธรูปเก่าแก่ต่าง
ทีนี้เอากลับไปดูที่ประตูไม้อีกสักนิดหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าลูกกุญแจอยู่กับเจ้าอาวาสแต่เอาซูมใกล้ๆมิ้นคุณผู้ชมดูครับ ค่ะ
กุญแจคล้องไว้ลูกกุญแจห้อยไว้ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเปิดเข้าไปไม่ได้
หรือว่าล็อกหลายชั้นหรือเปล่า คุยกับประธานองค์กรคนรักวัดบางคลานหน่อยครับ นั่นสิคะ
คุณสุภาเป็นแกนนำแล้วก็มาเฝ้าดูแลกุฏิไม้บอกว่าตัวเธอเองนั้นเป็นลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาส
ที่ผ่านมาวัดมีการบริหารโปร่งใสจนกระทั่งมาถูกคณะกรรมการวัดเนี่ยร้องเรียน
ว่าพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาส
และท่านมรณภาพไปมิถุนายนปีที่แล้ว มีคณะกรรมการวัดร้องเรียนหาว่าอดีตเจ้าอาวาส
บริหารวัดบกพร่อง คณะสงฆ์ก็เลยมีคำสั่งปลด และแต่งตั้งให้พระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาส
รูปปัจจุบันมารักษาการแทน ซึ่งเป็นพระจากนอกพื้นที่ ชาวบ้านเองก็เคลือบแคลงสงสัย
และรู้สึกไม่ยอมรับสิ่งที่ชาวบ้านเขารับไม่ได้ก็คือว่ารักษาการเจ้าอาวาสนั้น
เอาคนที่ร้องเรียนอดีตเจ้าอาวาสมาเป็นคณะทำงานของวัด จากนั้นมีการส่งมอบ
ทรัพย์สินภายในวัด ให้กับรักษาการเจ้าอาวาสตามคำสั่งของศาล แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาส
นั้นยังต้องการทรัพย์สินในกุฏิไม้อีกชาวบ้านก็เลยไม่ยอมเพราะกลัวว่าเดี๋ยว
จะเอาทรัพย์สินที่ชาวบ้านเขาถวายเนี่ยเอาไปขายหรือเปล่าจนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาปีนี้นะครับเธอเลยไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
ว่าเป็นพระแต่ว่ามีลูกมีเมีย จู่ๆเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าคณะจังหวัด
มีคำสั่งแต่งตั้งให้รักษาการเจ้าอาวาสขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ไม่ใช่ แค่รักษาการแล้ว อืม
ชาวบ้านก็ต่อต้าน แล้วจู่ๆเกิดเหตุการณ์มีชายชุดดำบุกเข้ามาภายในวัด
นั่นคือช่วงเดือนมีนาคมนะครับ และนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อตอนช่วงเดือนเมษายน
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น กรกฎาคมครับมีคนส่งข้อมูลมาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่
พาเจ้าอาวาสเข้ามาที่วัด เธอก็ทำหนังสือขอคัดค้านแต่สุดท้ายนายอำเภอก็พาเจ้าอาวาสเนี่ยเข้ามา
ก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้น ภาพเหตุการณ์ สิบสาม กรกฎาคม นี่ครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เอาจริงๆส่วนตัวของเธอในฐานะประธานองค์กรคนรักวัดบางคลานก็ไม่รู้หรอกว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะไปจบยังไงสิ้นสุดยังไงเพราะยังไงชาวบ้านเองเขาก็ไม่ยอมรับเจ้าอาวาสรูปนี้
และอยากให้แต่งตั้งคณะกรรมการวัดที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่

และให้หน่วยงานส่วนกลางเนี่ยตรวจสอบความโปร่งใสของวัดด้วย
ลองฟังเพิ่มเติมครับ
ชาวบ้านเขาไม่ต้องการที่จะมาเป็นอะไรในนี้
แต่เขาต้องการความโปร่งใส
แล้วเขาไม่ได้ศรัทธาตัวของเจ้าวาดรูปนี้
เขาไม่ได้อยากเป็นมีตำแหน่งและไม่อยากมีส่วนร่วมกับ

แต่ขอให้มีความตรงไปตรงมา
และความบริสุทธิ์เป็นกลางให้เขา
พอที่แล้วมาเนี่ยคนภายนอกเขาจะมองว่า
ชาวบ้านมาต่อต้านเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าหรือทำผิดอะไรไว้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ถามตรงให้เข้ามาดูกันเถอะ
ให้มาตรวจสอบชาวบ้านจะได้พ้นมนทิน

พระครูพิสุทธิวรากรหรือพระอาจารย์ขาว

ตอนนี้ท่านจำวัดอยู่ที่วัดอีกแห่งหนึ่ง
เพราะว่าท่านยังไม่สามารถกลับเข้าวัดบางคลานได้

ท่านบอกว่าตอนนี้จำวัดอยู่อีกแห่งหนึ่งนะ

ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ร้องเรียนเรื่องพฤติกรรม

และมีการแต่งตั้งให้ตัวท่านเองไปรักษาการเจ้าอาวาสแทน
จากนั้นอดีตเจ้าอาวาสก็ไปฟ้องศาลว่าถูกกันแกล้ง

ตัวท่านเองก็คือพระอาจารย์ขาวก็มาเจรจา
ให้อดีตเจ้าอาวาสส่งมอบทรัพย์สินของวัดให้
แต่อดีตเจ้าอาวาสไม่ยอม

และให้อดีตเจ้าอาวาสออกจากวัด
แต่อดีตเจ้าอาวาสนั้นก็ไม่ได้ทำตาม
จนมีคำสั่งบังคับคดีทรัพย์สินของวัด

ก็คือส่งมอบมาให้กับพระอาจารย์ขาว
ยังเหลือกุฏิไม้ของอดีตเจ้าอาวาส

ว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ส่วนเรื่องการแต่งตั้งวัยยาวัชกร

เอาจริงแล้วเนี่ยพระอาจารย์ขาวชี้แจงบอกว่า
ก็มีทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่นะ

และเรื่องบัญชีวัดนั้นก็โปร่งใส

ตอนนี้เงินก็มีอยู่ในบัญชีธนาคาร
ตรวจสอบได้เป็นหลักสิบล้าน

ว่าเงินเหลือแค่เพียงหลักแสนอันนี้ไม่จริง

น่าจะมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังครับ
เราก็รู้อยู่แล้วคนที่อยู่เบื้องหลัง
โยมก็เห็นไทม์ไลน์โยมเห็นปรากฏการณ์นะ
คนที่เข้ามายุ่งในวัดเนี่ย
จริงๆแล้วทำให้วัดเนี่ยมันเกิดปัญหา
คนนอกนั้นมันไม่ใช่คนที่คนที่วัดบางคลานโยมจะเห็นว่าคนคนนี้ก็มีมีตำแหน่งหน้าที่ นะที่เข้ามายุ่งมาก้าวก่ายในหน้าที่ของวัดเขาเนี่ย
โดยตัวเองเนี่ยที่จริงแล้วมีหน้าที่อย่างอื่น
มีหน้าที่ที่เป็นเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิ

แต่มาทำมาทำให้กฎหมายเนี่ยมันมัน
อย่างนี้มันเป็นการทำมันถูกต้องตามกฎหมายไหมเนาะ

มันจะจบยังไงคิดว่าเราจะเข้าไป
ไปในวัดได้ไหมถ้าเขาไม่ยังไม่ยอมถอย
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ธรรมย่อมชนะธรรมะไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น
เมื่อสารพิพากษาแล้วต้องยอมรับ

ถ้าเราไม่ยอมรับอะบ้านเมืองเราจะอยู่ได้ยังไง
นี่คือสิ่งที่เจ้าอาวาสวัดนั้นได้มีการบอกกับพิตินะครับ
และนั่นคือพุทธศาสนสุภาษิตกัมมุนาวัตตีโลโก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
อธรรมจะมานะจะมาชนะธรรมะได้อย่างไร
ในขณะที่นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาครับ
อาจารย์จตุรงค์จงอาสาบอกว่าความขัดแย้งในวัดบางคลานเนี่ย
เป็นปัญหาที่สะสมยืดเยื้อมากว่า สิบ ปีแล้ว

แม้ว่าที่ผ่านมาจะพยายามหาคนกลางมาไกล่เกลี่ย
ทั้งสวทั้งทนายความคือนักกฎหมายทั้งหลาย

การที่ชาวบ้านปิดประตูวัดห้ามเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเข้าไปในวัด

อยากจะเรียกร้องให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ

บังคับใช้กฎหมายกับคนกลุ่มเหล่านี้
โดยไม่ต้องเกรงใจว่าใครจะอยู่เบื้องหลัง
ผมอะเรื่องมันไม่ใช่เกิดวันสองวัน จะมาใช้ฝ่ายปกครองกระผีอะไรเป็นผมมาเหรอผ่านมานานขนาดนี้ แม่ทัพภาครู้เรื่องหรือยังกอรมนในพื้นที่ว่ายังไง ตำรวจมีกำลังพอที่จะไปลาก คนที่ดูเหมือนอ้างยี่และซ่องโจรกลุ่มนี้ไหมผู้ก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่กล้าฮึกเหิมยึกวัดเหมือนคนพวกนี้เลย

ไม่เคารพกฎหมายอะไรเลย

ยังจะอ้างคำว่าเป็นชาวบ้านได้อยู่เหรอ

เช่าบ้านหรือซ่องโจรคุณเอาให้แน่
เพราะว่าถ้าคุณเป็นชาวบ้านเนี่ย

กับเจ้าพนักงานของรัฐขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าคุณไม่อยากให้ใครก็หาว่าคุณเป็นโจร
มันไม่ใช่วัดของคุณมันเป็นวัดของศาสนา

ถ้าตามหลักตำรวจทำงานไม่ได้ก็ต้องให้ทหารลงพื้นที่อะครับ
นี่คือมุมมองของอาจารย์จตุรงค์จงอาสา
นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา
ส่งเรื่องอยากจะให้บิ๊กโจ๊กนั้นช่วยตรวจสอบหน่อย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับบิ๊กโจ๊กครับ
รองผบตรบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายตอนนี้
เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างตำรวจและฝ่ายปกครอง
มีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้บัญชาการ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
ที่ภาพความวุ่นวายเกิดขึ้นออกมาจนหลายคนหวาดกลัวเนี่ยนะฮะ
เป็นความพยายามที่จะบังคับใช้กฎหมาย
เมื่อไม่สำเร็จจึงไม่ได้ดำเนินการต่อ
ส่วนตัวเนี่ยเตรียมเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาแนวทางแก้ไขและลดผลกระทบ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากตำรวจทำไม่ได้

เพราะเมื่อกี้อาจารย์จตุรงค์ก็บอกใช่ไหมครับ

ว่าสถานการณ์ตอนนี้ทหารไม่ได้มีอำนาจใด
ที่จะนำกำลังออกมาแก้ไขสถานการณ์ได้
ดังนั้นเดี๋ยวตำรวจจะรับตรวจสอบเรื่องนี้
เดี๋ยวมีความคืบหน้าและคำชี้แจงอื่นเพิ่มเติม